วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
วันนี้พุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะฮะ
ค่ะ เกือบสองพันอีกแล้วนะครับ
นี่นะฮะเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ
ติดเชื้อจากต่างประเทศเจ็ดนะครับ

แต่วันนี้ตัวเลขที่น่าตกใจคือผู้เสียชีวิตนะฮะ
สิบเอ็ดศพนะครับ เป็นผู้ชายเก้าผู้หญิงสิบสองนะครับ
มีสิบเอ็ดคนที่ติดเชื้อจากคนในครอบครัวนะครับ
รวมผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของไทยณขณะนี้ สองร้อยยี่สิบสี่ ศพแล้วนะครับ
ตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ ผู้รักษาหายวันนี้มีเพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
ตอนนี้เรามีผู้รักษาตัวจากโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาล สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย
โดยเป็นผู้อาการหนัก แปดร้อยยี่สิบเก้า ราย และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สองร้อยเจ็ดสิบ ราย
การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ฉีดเข็มแรกไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เข็มสอง สี่หมื่นห้า รวมแล้วไทยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปให้กับคนไทยเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนเข็มนะครับ
ถ้าดูสถิติของตั้งแต่หนึ่งเมษายนระบาดระลอกนี้นะครับ

เราขึ้นหลักพันตั้งแต่สิบสี่เมษายน
ผู้เสียชีวิตสองหลักตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายน
กราฟเป็นแบบนี้นะฮะวันนี้ยี่สิบเอ็ดศพนะครับ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าที่ประชุมสบคชุดเล็กเนี่ยหารือกันแล้ว
ตัวเลขที่น่าห่วงตอนนี้คือกรุงเทพมหานครนะฮะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของกรุงเทพเมื่อวานเนี่ยสี่ร้อยกว่า
แต่วันนี้เจ็ดร้อยกว่าเพราะฉะนั้นต้องคุมในกรุงเทพให้ได้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีน
สำหรับกลุ่มผู้มีอายุหกสิบปีขึ้นไป และกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
ผ่านทางไลน์หมอพร้อม แต่วันนี้โอ้โห คนติดแฮชแท็กกันบานเลย
ว่าหมอไม่พร้อม หมอพร้อมไหม คือบางท่านก็ลงทะเบียนได้มีนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ เขาจะลงทะเบียนไปเขาจะตรวจสอบตามบัตรประชาชนว่าท่านเป็นสูงอายุเกินหกสิบหรือเปล่า
มีโรคหรือเปล่าโรคเสี่ยงอะไรพวกนี้เขาจะมีประวัติการรักษาอยู่
ฉันลองดิฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะสามารถฉีดวัคซีนได้ในล็อตแรก
ก็เลยลองเข้าไปดูเขาก็บอกเลยว่าคุณได้อยู่ในกลุ่มที่จะได้ฉีดวัคซีนในล็อต
ใช่นะบางคนก็ไปถึงปลายทาง เลือกโรงพยาบาล เลือกจุดที่จะไปรับวัคซีนวันเวลาอันนี้เรียบร้อยก็มี
แต่หลายท่านก็มันไม่ได้ไม่ไปไม่มีรายชื่อโรงพยาบาลอะไรแบบ
ซึ่งคุณหมอทวีสินโคศกสบคบอกว่าก็วันนี้วันแรก
ทยอยลงก็ได้เพราะว่ามีเวลาให้ลงทะเบียนไปถึงนู่นฮะหกมิถุนายนนะฮะ
แต่บางคนลงได้บอก เนี่ยมันต้องมีคิวใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

เลือกว่าจะไปวันไหนเดือนไหนบางคนคลิกได้ไปนู่นคลิกเต็มวันนี้ก็เต็มเดือนนี้ก็เต็ม
เจ็ดศูนย์อะ คิวว่าง อันนี้อาจจะเป็นบางคนเขาบอกโอ้โหรอหกปีเลยเหรอแต่
แต่ยังไงเดี๋ยวลองทยอยลงทยอยลงค่อยลงไปเรื่อยกันแล้วกัน
นี่ผมก็พยายามลงให้คุณพ่อคุณแม่อยู่คุณพ่อคุณแม่ก็สูงอายุมีโรคประจำตัวด้วย
แต่แถวบ้านโชคชัยสี่ โรงพยาบาลมันยังไม่ขึ้นโรงพยาบาลใกล้บ้านศูนย์ใกล้บ้านอะ

ไปขึ้นศูนย์โรงพยาบาลสนามแต่ไปนู่นอะทุ่งครุบางบอนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่อีกทีหนึ่ง